แต่เมื่อมีเรื่องมาพาดพิงถึงสสวันอยู่บำรุงเนี่ย
ผมก็ขออนุญาตแสดงความคิดเห็น
ก่อนอื่นผมขอสาปแช่ง
ใครก็ตามที่เป็นขบวนการ
เป็นคนสั่งการเป็นผู้ปฏิบัติการ
เกี่ยวกับการทำร้ายจานิวครั้งนี้

ทั้งคนสั่งและคนรับปฏิบัติ
ผมเรียนผู้สื่อข่าวอย่างนี้นะฮะ

พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันชัด

เหมือนกับวันที่สามมิถุนายน ที่ถนนรัชดา
ถามว่าตำรวจได้ติดตามข่าวสารตั้งแต่แรกไหม
เมื่อวานฟังผบตรให้สัมภาษณ์
ดูได้ชัดว่าท่านไม่เคยดูเบสิก
เรื่องที่เกิดเมื่อวันที่สาม มิถุนา
จนกระทั่งมาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาที่ผ่านมานี่

ทำไมผู้นำรัฐบาลและคนรับผิดชอบ
เรื่องความมั่นคงถึงความรู้สึกช้า

เกิดวันที่ยี่สิบแปดเรื่องอย่างเนี้ย
ถ้าคนรับผิดชอบก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
หรือสั่งการตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
นี่พอเห็นสังคมต่อต้าน
การกระทำชั่วร้ายครั้งนี้

คนก็ปักใจเชื่อแล้วว่าใครทำ

ถ้าไม่มีคนมีสีเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้
แต่สีไหนเนี่ยสาธุชนเขารู้แล้ว
ก็ มติชนยังบอกเขาสำรวจมา เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ว่าจับไม่ได้ สี่เปอร์

ผมเรียนเพิ่มเติมผมดูคลิป
มีจักรยานยนต์สามคัน
คันหนึ่งเนี่ย วิ่งไปกันรถ
เพราะตอนนั้นจ่าดิว ยังไม่เดินผ่านหัวโค้ง
ไปกันรถจนกระทั่งรถที่มาอีกทางต้องเบ้เส้นทาง อีกคันหนึ่งเนี่ย นำร่อง ไปแล้ว
พอไอ้คันไปกันรถ ก็มาจอดตรงบริเวณหัวโค้ง แล้วก็วิ่งไปตีจานิว
ผู้สื่อข่าวเห็นไหมฮะ บุคลิกลักษณะมันทะมัดทะแมง เหมือนคนในเครื่องแบบ
ตั้งเอาลงจากรถ วิ่งไปตี ตีเสร็จยังมีรถจักรยานอีกคนหนึ่ง
มาจอด standby ฝั่งตรงข้าม นั่นเขาเรียกหน่วยระวังป้องกัน
เรื่องอย่างนี้โจรธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับ ผมเสียดาย ไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎร
เรื่องนี้ถ้ายื่นญัตติ แล้วผมได้อภิปรายอะ
ผมอยากจะดูพวกมันจะตอบยังไง เล่นการเมืองสกปรก
มัดมือชกไม่ได้ ถามว่าคนในแวดวงประชาธิปไตย
เขาจะไปทำเพื่ออะไร จานิวมา อ้อนวอนบอกช่วยทำหน่อย
ก็ไม่มีใครเขาคิดทำแล้วบางคนเนี่ย โพสต์มาเนี่ย
น่ารังเกียจ จิตใจต่ำทราม จิตใจชั่วร้าย

สร้างฉาก เรื่องนี้นะการตีในอวัยวะสำคัญสำคัญ
มันไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายธรรมดานะ มันสามารถนำไปสู่
ความตายได้ ตำรวจทำงานไปเถอะ อย่าไปทำแล้วผลออกมา
ตามที่มติชนสำรวจกันแล้วกัน เพราะสถานะของตำรวจวันนี้
ก็เหนื่อย น้ำท่วมปาก ไอ้พวกตำรวจมือสืบ
คุณไม่รู้เชียวเหรอเนี่ยณวันนี้ใครเป็นคนทำ
ก็ไม่กล้าแล้วแบะแบะแบะแบะ ไม่มีแล้ว
แสดงว่า ตระกูลผมไม่มีอย่างนี้ เชื่อว่าตำรวจน่าจะพอรู้ตัวอยู่บ้าง
เป็นคนมีอิทธิพลในแวดวงการเมืองไหมที่เป็น

ไอ้คนสั่งก็ต้องมีอิทธิพลทางการเมือง ไอ้พวกสนิมสร้อยก็แตะไม่ได้
พอใครเห็นต่างก็โมโหโกรธา เอาละถ้าอยากจะ
แสดงบทบาทกระแทกกระทั้นกันผมก็พร้อม
แล้วปล่อยบ้านเมืองไปเป็นอย่างนี้ได้ไง ที่ที่ผ่านมามีนักกิจกรรมถูกทำ
ทำร้ายหลายรอบแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยจับกุมได้เลย
มันไม่ใช่ไม่เคยมันไม่กล้าจับมันรู้ทั้งนั้นนะ
ตำรวจมันโง่ที่ไหนอะ แต่ไม่กล้า
เชื่อผมเถอะตำรวจมารู้หมดแล้ว เอาผมยกตัวอย่างให้อีกอัน
ทำไมเวลาไอ้พวกนี้ตีนักกิจกรรมเนี่ย
ไอ้กล้อง วงจรปิดมันสามัคคีกันเสียล่ะ ไอ้นี่มันก็ชัด
แล้วชาวบ้านธรรมดามันไปทำให้ท่อแปรเปลี่ยนได้เหรอ
ก็ไอ้คนมีอำนาจสั่งมา